หนึ่งกรณีค่ะเป็นโพสต์ที่หลายคนเข้าไป ทั้งแชร์ทั้งคอมเมนต์กันเยอะมาก
มีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อพลอยนะคะเขาก็มาโพสต์เฟซบุ๊คไว้บอกว่าขอความช่วยเหลือหน่อย
แฟนเก่าเขาอะลักพาตัวพ่อเขาไปแล้วพ่อเขาเนี่ยมีโรคประจำตัวอายุเยอะแล้วเดินไม่ค่อยได้ด้วย
อุ้มออกไปจากบ้านเลยแล้วประเด็นก็คือว่านี่ไม่ใช่การลักพาตัวครั้งแรก
มันครั้งที่สามแล้วซึ่งสาเหตุของการลักพาตัวก็คือว่า
จะง้อเธอขอให้คืนดีเพราะเธอบอกเลิกไว้
เดี๋ยวนี้เขามีวิธีการขอคืนดีกันแบบนี้แล้วนะคะ

ใช่ค่ะแล้วนี่มันคือครั้งที่สามแล้วก่อนหน้านี้ขู่ต่างนานาบอกว่า
จะเอาไปขายประเทศเพื่อนบ้านบ้างล่ะจะเอาไปปล่อยให้เป็นขอทานบ้างล่ะ
ครั้งแรกเธอก็ต้องยอมกลับไปจนเนี่ยครั้งที่สามอีก
จริงก่อนหน้านี้ก็มีการแจ้งความแล้วด้วยแต่ว่าคนร้ายหรือว่าแฟนเก่าของเธอเนี่ยหนีไปได้นะคะ
ชื่อไพลินนะคะเขียนเอาไว้บอกว่าช่วยแชร์หน่อยค่ะพ่อถูกลักพาตัวครั้งที่สาม
คนร้ายวงเล็บแฟนที่ไม่ยอมเลิกเอาตัวพ่อพลอยไปใช้ในการต่อรองแลกกับตัวพลอย
พ่อมีโรคประจำตัวเดินไม่ไหวร่างกายไม่แข็งแรงและสื่อสารลำบาก
ไม่ได้แต่งงานกันไม่เคยมีลูกด้วยกันสาเหตุที่พลอยขอเลิก
อยู่ด้วยกันให้ใช้แค่เศษตังค์ไม่เลี้ยงดูพ่อขัดเรื่องขอทำงานแต่ไม่ให้เงิน
ดูแลแค่กายไม่เคยดูแลใจทำร้ายตบตีมีผู้หญิงอื่น
อยากให้พลอยกลับไปบอกจะแก้ไขสิ่งที่เคยทำผิดเสนอเงินเสนอทอง
เสนอจะให้พ่อไปอยู่ด้วยทั้งที่ก่อนหน้านี้ไม่เคยสนใจเลย
คือเรื่องนี้ค่ะเขาก็เล่าไปต่างนานาเลยว่าคือผู้ชายคนนี้
ไม่ยอมให้เธอไปทำงาน คบกันเป็นแฟนกันเธออยากจะไปทำงานหาเงิน
ไม่ให้ไปให้อยู่บ้านห้ามทำงานแล้วเดี๋ยวจะให้เงินใช้
แต่เงินที่ให้ก็เธอบอกว่ามันเป็นเศษตังค์บอกว่ามันใช้ไม่พอ
แล้วก็ไม่ดูแลพ่อเธอด้วยเธอก็เลยขอเลิก
พอขอเลิกเสร็จปุ๊บครั้งแรกก็ลักพาตัวพ่อไปเลยเก้าธันวาคมนะคะ ครับ
ลักพาตัวอุ้มพ่อออกไปจากบ้าน เธอก็ต้องยอมกลับไปอยู่กับเขา อ่า
เพื่อที่จะให้แฟนเอาพ่อไปคืน เธอบอกว่าอยู่อย่างทรมานใจด้วย
แล้วก็ตกลงกันใหม่บอกว่าถ้างั้นจะให้ไปทำงานก็ได้
ซึ่งบ้านของเธอเนี่ยอยู่ที่อำเภอไซโยกจังหวัดกาญจนบุรี
บ้านของ ผู้หญิงที่โพสต์ช่วยตามหาพ่อกับคุณพ่อท่านเนี้ย

อดีตแฟนนุ่มเนี่ยอยู่ราชบุรี

วันนี้เราตามให้ทั้งสองฝั่งนะครับ
ฝั่งของบ้านของแฟนนุ่มเนี่ยเราก็ไปคุยกับที่บ้านเข้ามา

เอาเป็นว่าเอาเรื่องพ่อของหญิงสาวคนนี้ก่อน
ว่าตกลงเนี่ยล่าสุดพ่อกลับมาแล้วใช่ไหม

คือทางนางสาวไพรินเนี่ยพอแจ้งโพสต์
ปรากฏว่า เมื่อคืนที่ผ่านมา เธอได้ข่าวว่าพ่อกลับมาที่บ้านแล้ว

ว่าพ่อเป็นยังไงบ้าง ซึ่งพ่อเล่าให้ฟังค่ะว่า
มีคนมารับพ่อไปเที่ยวในตัวเมืองกาญจนบุรี
แต่จำไม่ได้นะว่าเป็นใคร ไปเที่ยวที่ไหนก็จำไม่ได้
แต่ว่าตอนไปเที่ยวมีคนดูแลอย่างดีเลย
แต่พ่อบอกพ่อไม่ชอบเพราะว่าคนมันเยอะไป
ถ้ามีคนมารับไปเที่ยวอีกจะไม่ไปแล้วพ่อก็บอกแบบนี้
แสดงว่าพ่อปลอดภัยดี
ภัยดีค่ะ ไม่มีการถูกทำร้ายอะไรมีคนนำมาส่งแล้วที่บ้านเรียบร้อย อืม ช่วงคืนก่อนหน้านี้ ซึ่งนางสาวไพลินหรือว่าพลอยเนี่ยนะคะก็บอกว่าพ่อเนี่ยอายุหกสิบเจ็ดปีแล้วเป็นโรคพาร์กินสันความดันเลือดสูงแล้วก็มีปัญหาเรื่องความจำ
ปกติเธอก็อยู่บ้านหลังนี้กับพ่อสองคนนี่แหละค่ะอยู่ได้ประมาณหนึ่งเดือนคือก่อนหน้านี้เนี่ยไม่ได้อยู่กับพ่อไปอยู่กับแฟนแฟนก็คือนายหนู
อยู่ที่ราชบุรีเนี่ยแหละค่ะก็อยู่กับแฟนสามปีตลอดเวลาที่อยู่ด้วยกันเนี่ยทุกอาทิตย์เธอจะต้องกลับไปดูแลพ่ออยู่แล้ว
จนกระทั่งทนพฤติกรรมของฝ่ายชายไม่ได้ทั้งทำร้ายทั้งร่างกายทำร้ายทั้งจิตใจ
ไม่ดูแลเรื่องเงินทองเลยตัดสินใจกลับมาอยู่กับพ่อแต่ฝ่ายชายก็ไม่ยอม
อย่างที่บอกว่าลักพาตัวพ่อไปสามครั้งครั้งแรกเนี่ยคือเก้าธันวาคม
ออกไปทำงานพ่ออยู่บ้านคนเดียวเธอบอกว่า พอเอาพ่อไปแล้วก็ขู่ว่าจะเอาพ่อไปขาย
เธอก็จำใจต้องกลับไปอยู่ด้วยเพื่อให้พ่อได้กลับมาอยู่ที่บ้านและมีอิสระ
ทนอยู่ได้แค่วันสองวันก็ไม่ไหวแล้วค่ะก็หนีออกมาแต่ไม่อยากแจ้งความเพราะไม่อยากให้มันเป็นเรื่องใหญ่ ครับ
จนกระทั่งสิบหกธันวาคม แฟนเก่าก็มาเอาตัวพ่อไปอีก
แล้วก็บอกว่าให้กลับไปอยู่ด้วยกันถ้าไม่ทำตามจะเอาพ่อไปเป็นขอทานที่ชายแดน
เธอก็เลยรีบแจ้งตำรวจเลยแล้วพาตำรวจไปที่บ้านแต่ฝ่ายชายไว้ตัวทันนะคะก็หนีไป
หลังจากนั้นอีกสองวันก็เอาพ่อมาส่งคืนที่บ้าน
ครั้งนี้ค่ะยี่สิบเอ็ดธันวาคมที่ผ่านมาก็เอาพ่อไปอีก
ครั้งที่สองพอเกิดเรื่องเธอบอกว่าเธอป้องกันบ้านแล้วนะ
เอาโซ่เอาล็อกอะไรมาล็อกบ้านแบบแน่นหนามากเวลาที่เธอต้องออกไปทำงานแล้วพ่อต้องอยู่บ้านคนเดียว
ปรากฏว่าครั้งล่าสุด ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมเนี่ยแฟนเก่าเธออุ้มพ่อออกทางหน้าต่างค่ะ โอ้โห
อุ้มออกไปเลยเอาไปอีกแล้วเธอบอกว่าไม่รู้ชะตากรรมของพ่อเลย
พอถามฝ่ายชายฝ่ายชายก็บอกว่าไม่ได้พาไปแต่เป็นลูกน้องที่เอาไป
พอเธอโพสต์เรื่องในโซเชียลแล้วคนเอาไปแชร์เนี่ย
ก็อย่างที่พี่อุ๋ยบอกไปเมื่อสักครู่นี้ว่า
ก็พ่อก็กลับมาก็มีคนเอาพ่อมาส่งที่บ้าน
บอกว่าเมื่อคืนครอบครัวของฝ่ายชายนำตัวพ่อมาส่งคืน
แต่เธอไม่ได้อยู่บ้าน เพราะว่าเธอก็ต้องหนีไปอยู่ที่อื่นเหมือนกัน

ก็เลยไม่รู้ว่าพ่อเนี่ยกลับมาบ้านแล้ว ช่วงสายวันนี้ไปแจ้งตำรวจอ่า ค่ะ
ก็ไปแจ้งความเพื่อให้ตำรวจดำเนินคดีเพราะรับไม่ได้
กับการกระทำแล้วก็รู้สึกกลัวมากถึงแม้ว่าครอบครัวของนายสุขุม
หรือว่าในหนูจะพยายามเจรจาขอไกล่เกลี่ยก็ตาม
ระหว่างที่คบก็อึดอัดค่ะมันไม่มีความสุขอะค่ะ
เพราะเขาเป็นคนจู้จี้จุกจิกแล้วช่วงหลังเนี่ย
พลอยก็รับงานรีวิวถ่ายแบบอะไรประมาณนี้ค่ะคือเขาก็จะขาด
แล้วตังค์ก็ไม่ได้ให้พลอยใช้แล้วพ่อก็ลำบากลงลำบากลง
เอ่อก็คือเขาไม่ได้ช่วยเหลืออะไรอะค่ะ
ก็ช่วยเหลือแค่นิดนิดหน่อยหน่อยแค่นั้นนะคะอืมแล้วก็
ก็เขาก็มีทำร้ายร่างกายแล้วก็ มีคนอื่น บ่อยค่ะ
เขาก็ทำให้พลอยคิดได้ว่าควรที่จะยืนด้วยขาตัวเอง
โดยการออกมาหาเงินแล้วก็เลี้ยงดูพ่อเองค่ะ ที่หนักๆเลยก็คือขู่ว่า
จะเอาพ่อไป พาพ่อไปชายแดนพาพ่อไปสังขะ ค่ะ
แล้วก็ถ้าพลอยไม่ไปก็จะตัดแขนตัดขาให้เป็นขอทานอยู่ฝั่งนู้นไปเลย
ไม่ต้องเห็นหน้าพ่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากให้เขาได้รับโทษค่ะ
เพราะว่าถ้าเขายังอยู่ถ้าเขายังอยู่ข้างนอกแบบเนี้ย
มันก็จะเป็นอันตรายต่อพลอยหรือไม่เขาก็อาจจะมาเอาพ่อไปอีก
เมื่อไหร่ก็ได้ มันกลับไปไม่ได้แล้วเพราะว่าทำขนาดนี้
เอาพ่อไปเพื่อต่อรองเอาตัวหนูมันก็ดูว่าผู้ชายเขาไม่ทำกันหรอก
ถ้าเป็นผู้ชายที่เป็นผู้ชายจริงอะค่ะ
ก็มีผู้ที่เขาเป็นเพื่อนบ้านนะครับที่เขาก็เล่าให้ฟังเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะเพื่อนบ้านก็คือนางจินดาเหล่าศรีนะคะ
คนนี้เนี่ยเขามีหน้าที่ดูแลเรื่องข้าวปลาอาหารให้กับพ่อของคุณพลอย
ครับเวลาที่ลูกไม่อยู่ออกไปทำงานใช่ไหม
เธอก็บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยในหนูเคยมารับตัวพ่อไปแล้ว
อย่างที่บอกว่าจนครั้งที่สองเนี่ยลักพาตัวไปก็เลยต้องเอาโซ่
เอากุญแจมาล็อกประตูหน้าบ้านซะแน่นหนาเลยทีนี้วันเกิดเหตุค่ะ
นายหนูโทรมาหาเธอ สอบถามเหมือนจะเช็คอะค่ะว่า ครับ
เออจะเข้าบ้านตอนไหนจะไปไหนยังไงเหมือนอยากรู้ตารางเวลา
อืมแล้วพอช่วงเย็นเธอกลับมามาจากทำสวนเข้ามาที่บ้าน
อ้าว พ่อพลอยไม่อยู่แล้วค่ะหายตัวไปแล้วไม่รู้ด้วยว่าออกไปได้ยังไง
เพราะประตูด้านหน้ามันก็ยังล็อกอยู่แต่หน้าต่างมันไม่ได้ล็อกอะค่ะ
เธอก็เลยรีบโทรบอกพลอย ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เธอก็บอกนะว่า
เป็นแฟนกันไม่ใช่เหรอรักเขาไม่ใช่เหรอรักกันทำไมทำกับเขาแบบนี้ ครับ ก็เหมือนเดิม

แรกอะ คิดว่า คิดว่าแฟนไอ้พลอยเอาไปอะไปเพื่อจะเจอลูกสาวเขาอย่างเงี้ย

ครั้งสองด้วย ตอนเอาไปนี่ไม่เคยได้อยู่เลยเขารู้ว่าไม่มีคนอยู่จังหวะนั้น

ไปเขาเขาจะถามว่าป้าจะมาตอนไหนล่ะ อ้าวเดี๋ยวเที่ยงเที่ยงก็ไปให้ข้าวเช้าให้ข้าวเย็น

เอาเป็นว่าพ่อของคุณพลอยก็กลับมาที่บ้านแล้วนะ
กาญจนบุรีกับราชบุรีก็ไม่ได้ไกลกันมากนัก
คุณกิติศักดิ์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็ลงพื้นที่ไปดูเพิ่มเติมด้วยนะครับ
ไปที่บ้านของฝ่ายชายนะฮะอยู่ที่บ้านโป่งรัชบุรีนะครับ
ไปเจอแม่ของฝ่ายชายนะซึ่งเปิดร้านขายของชำ
เขาก็เล่าว่าลูกชายกับฝ่ายผู้หญิงเนี่ย
ก็อยู่กินกันที่บ้านหลังนี้ได้สักสามปีแล้วนะครับ
ลูกชายมีหน้าที่คอยช่วยเหลือทำงานที่บ้านขายของหน้าร้าน
ตัวแม่จะให้เงินลูกชายเดือนละหมื่นห้าพันบาท
เอาไปเป็นค่าผ่อนรถแล้วก็ค่าใช้จ่ายส่วนตัว
เรื่องอาหารการกินทางฝั่งของแม่ก็จะดูแลให้ทั้งหมด
ทีนี้ทางแม่ของฝ่ายชายเนี่ยบอกว่าอันนี้เขาอ้างนะ
ค่ะ ที่ให้ข้อมูลกับเราบอกว่าฝ่ายหญิงเนี่ย
ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ช่วยทำอะไรอยู่ในห้องนอน
แล้วก็ขายสินค้าออนไลน์ยืนยันว่าระหว่างที่ลูกชายกับฝ่ายหญิง
ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันลูกชายไม่เคยทำร้ายร่างกาย
มีแต่ความรักพาไปเที่ยวซื้อของเอาใจสารพัด
ทุกวันเสาร์ลูกชายก็จะพาฝ่ายหญิงกลับไปหาพ่อที่บ้านที่กาญจนบุรี
เอาข้าวของเอาอาหารต่างที่ร้านเนี่ยไปฝากด้วย
ก่อนหน้านี้ฝ่ายหญิงไปเสริมหน้าอกมา อันนี้แม่ฝ่ายชายเล่านะ
อ้างว่าฝ่ายหญิงเนี่ยไปเสริมหน้าอกมาแล้วก็เริ่มออกไปทำงานนอกบ้าน
มีการถ่ายภาพใส่ชุดล่อแหลมโปรโมทสินค้า
ทำให้ลูกชายตัวเองหึงหวงมีปากเสียงทะเลาะกัน
ฝ่ายหญิงขอแยกทาง แม่ของฝ่ายชายบอกว่า
เคยโทรศัพท์ไปง้อลูกสะพ้ายให้กลับมาด้วยนะ
แต่ว่าเธอก็ไม่ยอมยอมรับว่าเป็นห่วงลูกชายมาก
ตอนนี้กลัวว่าลูกชายจะฆ่าตัวตาย
ตอนที่พ่อของฝ่ายหญิงเวลาลูกชายไปรับมาอยู่ด้วยที่บ้านเนี่ย
ของฝ่ายหญิงมีความสุขมากกินข้าวได้สามมื้อ
ไม่เหมือนเวลาอยู่บ้านของลูกสาวตัวเอง
เพราะว่าอยู่บ้านลูกสาวตัวเองเนี่ย
เครียดกับเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วก็ทำอะไรไม่ได้
แต่เวลามาอยู่บ้านของฝ่ายชายเนี่ยอันนี้แม่เขาอ้างนะ
มีความสุขกว่าเวลาอยู่บ้านของลูกสาวตัวเอง

แต่ระหว่างนั้นก็จะไม่รู้ว่าลูกชายพาพ่อของฝ่ายหญิงไปที่ไหนอะไรยังไงบ้างเพราะลูกจะบอกเพียงแค่ว่าเดี๋ยวจะพาพ่อตาไปเที่ยว
ครั้งล่าสุดลูกชายพาพ่อของฝ่ายหญิงมาเหมือนเดิมแต่ทีนี้ พอพามาแล้วอะมันเป็นข่าวไง
เพราะว่าฝ่ายหญิงเขาโพสต์สังคมออนไลน์แล้วไปแจ้งความ ลูกชายก็เลยไม่กล้าพาไปส่งที่บ้าน ใช่ค่ะ
ไม่กล้าพากลับไปส่ง จนค่ำเมื่อวานนี้ ตัวแม่กับลูกสาวคนเล็ก ต้องพาพ่อของฝ่ายหญิง กลับไปส่งด้วยตัวเองที่บ้านของฝ่ายหญิงที่กาญจนบุรี
แต่พ่อบอกว่าไม่ไม่รู้ว่าใครเป็นใครแต่มีคนพาไปเที่ยว จำ ไม่ได้ ใช่ เพราะว่า ลูกสาวเขาบอกว่าพ่อเขาเป็นพาร์กินสันไงใช่ไหมเขา ก็ไม่รู้ว่าใครมารับไปไหนอะไรยังไง ค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้ตำรวจสภ.ไซโยกก็เดินทางมาสอบปากคำนายโกมินก็คือพ่อตัวพ่อแล้วนะคะที่บ้านพักเบื้องต้นพ่อก็บอกว่าไม่ได้ติดใจเอาความอะไรอะค่ะก็ไม่ได้โกรธด้วย
แต่พนักงานสอบสวนยังไงก็ต้องออกหมายเรียก มาสอบปากคำอยู่ดีนายสุขุมเนี่ยนะคะ
พร้อมแจ้งข้อหากักขังหน่วงเหนียวเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายด้วยค่ะ ครับ
คือมันต้องแยกนะระหว่างเรื่องความรักความชอบความหึงความห่วงอะไรก็แล้วแต่
กับสิ่งที่มันต้องทำเนี่ยว่ามันไปผิดกฎหมายหรือเปล่า คืออะไรอะไรควรอะไรไม่ควรอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้เนี่ย